เอายังอยู่กันที่เรื่องราวของการแข่งขันคุณผู้ชมค่ะ
ไปชมบรรยากาศการแข่งขันกินแตงโมกันค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นของดีอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเลยนะคะ
แต่งานนี้บอกเลยว่ากว่าจะได้ผู้ชนะเนี่ย
โอ้โหต้องแข่งกันหลายต่อหลายรอบเลยทีเดียวค่ะ

เริ่มครับเอาละครับสองนาทีฮะสองนาทีครับแตงโมของดีจังหวัดพังงา
ยินไหมคะทันทีที่เสียงนกหวีดเป่าปี๊ดดังขึ้นนี่นะคะ
ผู้เข้าแข่งขันหญิงแต่ละคนก็พากันก้มหน้าก้มตาหยิบแตงโมเข้าปากกันอย่างรวดเร็ว
โดยไม่ห่วงสวยกันเลยทีเดียวบอกแบบนี้
มีเวลาให้เพียงแค่สองนาทีเท่านั้นต้องทานแตงโมให้ได้มากที่สุดค่ะ
หมดเวลากรรมการตัดสินด้วยการนำแตงโมที่เหลืออยู่ในถาดไปชั่งน้ำหนัก
ผู้ชนะคนที่หนึ่งชนะไปแบบใสด้วยน้ำหนักที่เหลือหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง
แต่ผู้ชนะที่สองและที่สามปรากฏว่าเหลือน้ำหนักเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ
รอบนี้ก็เลยเป็นการแข่งขันระหว่างพี่เสื้อดำกับคุณพี่เสื้อแดงสองท่านนี้
ด้วยการต่อเวลาอีกหนึ่งนาที

ต้องแข่งกันต่อไม่รู้จะทำยังไง
แต่ที่สนุกสุดแล้วก็ลุ้นสุดด้วยก็คืออยู่ที่การแข่งขันประเภทชายนี่แหละค่ะ
เมื่อพบว่าผู้ชนะที่สองและสามน้ำหนักก็ยังเหลือเท่ากันอีก
กรรมการจึงต้องมีการต่อเวลาพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งนาที
เหมือนกับการแข่งขันของประเภทหญิงเลย
ยังกับแข่งฟุตบอลถ้าเสมอกันในเวลาก็ต้องต่อเวลาพิเศษ

แต่ปรากฏว่ายังเหลือน้ำหนักเท่ากันอีกค่ะ
รอบที่สองแล้วยังเหลือเท่ากันอยู่คณะกรรมการ
จึงต่อเวลาเพิ่มไปอีกหนึ่งนาทีเพื่อชี้ผลการแข่งขัน
หมดเวลารอบนี้นำแตงโมมาชั่งน้ำหนัก
ผลปรากฏว่าผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสองคนทานแตงโมเหลือน้ำหนักเท่ากันอีกแล้วค่ะ

นี้รอบที่สองสามแล้วเรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลย
สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่เข้าชมเป็นอย่างมาก
เพราะผู้ชมก็ลุ้นนะเนาะ อะไรมันจะทานได้เท่ากันเป๊ะขนาดนั้นทุก ครั้งอะ คุณ ครับ นั่นสิ
ผมเชื่อว่าจบงานนี้เนี่ยแตงโมแถวนั้นนี่หมดแล้วนะ

ยังไม่ครบค่ะกรรมการก็ต้องมีการจัดให้แข่งขันกันใหม่เป็นรอบที่๓
ต่อเวลาเพิ่มไปเลยอีกหนึ่งนาที
จนในที่สุดแน่นอนเราก็ได้ผู้ชนะที่สองและที่สามนะคะ
รวมเวลาในการแข่งขันทั้งหมดห้านาที
แต่ต้องบอกเลยว่าชนะไปแบบฉิวเฉียดเหมือนกัน
เพราะว่าห่างกันเพียงแค่ขีดเดียวเท่านั้นคุณ
เฉือนกันแบบแค่ขีดเดียว เสี้ยวแบบว่า เส้นยาแดง ผ่าแปดจริงๆ เออ เส้นยาแดง ผ่าแปด
โดยผู้ชนะนะคะจะได้รับรางวัลเป็นบัตรการกุศลกาชาติ
ค่า ห้าร้อย บาท สามร้อย บาท และ สองร้อย บาทตามลำดับค่ะ
พร้อมกับลูกแตงโมโตกลับไปทานที่บ้านด้วยนะคะ
ยังจะให้แตงโมกลับไปทานอีกเหรอครับ

เดี๋ยวก่อน เขา ชนะด้วยการกินแตงโมเป็นที่ ระลึก
คุณยังให้แตงโมเขากลับไปทานที่บ้านอีกเหรอ?
ก็จะได้รู้ว่าชนะจากการแข่งขันกินแตงโม

เอาไปฝากคนอื่นก็ได้คุณเนี่ยเห็นแก่ตัว

เป็นผมผมไม่อยากเอากลับแล้ว

ค่ะแตงโมเขาก็อร่อยเลยนะ